เมื่อวานนี้ครับมีการฝึกซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่สองนะครับของขบวนพระยุหายาตราทางชลมากครับ
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
เนื่องในพระราชวิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
เมื่อวานนี้มีประชาชนจำนวนมากไปเฝ้ารอแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
เพราะถือว่าเป็นขบวนเรือพระราชพิธีหนึ่งเดียวที่มีในโลกเลยนะครับ
ตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามีประชาชนจำนวนมากครับไปเฝ้าชมความสวยงามของขบวนพายุหายาตราทางชลมาก
ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
โดยที่บริเวณหน้าพระพราสยามินทราศิริราชนุสรณี
ที่มีการติดตั้งอัธจันทร์แล้วก็มีการทำพื้นยกระดับ
เป็นหนึ่งจุดที่มีประชาชนจำนวนมากไปเฝ้าชมขบวนเรือพระราชพิธี
นะครับอย่างเช่นครอบครัวอุตรภาษณ์ครับ
บอกว่าประทับใจมากที่ได้สัมผัสบรรยากาศจริง

ดังเกิดกล้องไปทั่วคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็รู้สึกดีใจครั้งหนึ่งที่ในชีวิตนั้นได้มีโอกาส
ได้มาชมประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมหนึ่งเดียวของโลกแบบนี้ครับ
ตั้งใจที่จะพาลูกมาดูก็อยากให้แบบว่าลูกได้ซึมซับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในยุคที่เราเกิดอะค่ะก็เราก็ไม่เคยไม่เคยได้ดูดังนี้ก็คือตั้งใจว่าอยากให้ลูกเนี่ยได้อยู่ในบรรยากาศเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยทาง เสด็จทางสถลมากเนี่ยค่ะก็พาครอบครัวมาดูแล้วแล้วก็บอกไว้ว่า

กับจุดเทียบเรือพระที่นั่งที่ฉนวนท่ามราชวรดิต
อย่างช่างภาพเยาวชนจิตอาสากลุ่มนี้แหละครับ
มาจากหลากหลายโรงเรียนต่างรู้สึกภาคภูมิใจ
ที่ได้มาบันทึกภาพพระราชวิธีอันสำคัญยิ่งของคนไทย
ให้หน่วยงานของรัฐเอกชนได้นำไปใช้
เพื่อบันทึกหน้าประวัติศาสตร์เหตุการณ์สำคัญของประเทศไทยครับ
เราได้มาทำจิตอาสานี่คือเป็นการที่เรายอมเสียสละเวลาว่างของเราเพื่อมา ทำให้คนอื่นได้รู้ว่า เหตุการณ์แบบนี้ได้เกิดขึ้นในรัชสมัยปัจจุบัน อยากให้คนอื่นได้นำภาพเราไปดูไปศึกษาและได้เราเป็นจดหมายเหตุให้กับคนรุ่นหลังต่อไปอะครับ สำหรับการฝึกซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่สองของ
ขบวนพระยุหายาตราทางชนละมาก
ที่ใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร

เป็นไปอย่างงดงามสมพระเกียรตินะครับ
โดยการจัดรูปขบวนเป็นไปตามโบราณราชประเพณี
ก็คือมีสี่สายหากนับรวมสายพระราชยาน
ซึ่งเป็นสายกลางก็จะเป็นห้าสาย
ใช้เรือพระราชพิธีทั้งหมดนั้นห้าสิบสองลำ
โดยพายจากฉนวนท่าวาสุกรีไปยังท่ามราชวรดิตนะครับ
ระยะทางทั้งหมดนั้นประมาณ สามจุดสาม กิโลเมตรครับ